อเล็กบอลนะครับถือว่าจบแล้วสำหรับประเภทหญิงได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยครับ
ยังเหลือโปรแกรมอีกสองนัดนะครับแต่ว่า รู้แชมป์แล้วครับ
ไปดูคู่ไฮไลท์เลยครับสำหรับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ลงมาสีชมพูครับสุพรีมชนบุรีอีเทคจ่าฝูงของตาราง
หากเก็บใช้ชนะได้จะคว้าแชมป์ไปครองครับ
ซึ่งเกมนี้สุพิมก็นำโดยผู้เล่นทีมชาตินะครับ
เอาชนะสบายนะครับสามเซตรวด ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า
และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ทำให้สุพรีมเก็บชัยชนะเป็นนัดที่ สิบสอง นะครับ
มีเพิ่มสามสิบห้าคะแนนได้สามสิบหกเซตเสียสี่เซต
การันตีครับคว้าแชมป์สมัยที่สองแน่นอนแล้ว
ว่าจะเหลือการแข่งขันอีกสองนัดก็ตาม
ต้องลุ้นนะครับหนีตกชั้นในอีกสองนัดสุดท้ายครับ
นี่คือ การแข่งขันวอเล็กบอลอาชีพของไทยนะครับในประเภทหญิงนะครับ